คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังคาใจว่าแน่ใจใช่ไหมว่าไม่ใช่เนื้อตัวเงินตัวทองไม่ใช่หนังตัวเงินตัวทองนะที่เอามาทำเป็นหนังปลากรอบเอามาทำลูกชิ้นอะไรแบบนี้ค่ะคือเมื่อวานเนี้ยที่มิวเล่าไปว่าเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งนะคะที่อู่ทองสุพรรณบุรีแล้วก็สิ่งที่เจอคือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เป็น

ทีนี้ค่ะทางเพจของตำรวจสอบสวนกลางก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่
ขอให้ทุกคนสบายใจว่าลูกชิ้นไม่ได้ทำมาจากเนื้อตัวเงินตัวทอง
แล้วหนังปลากรอบหนังปลากรอบอะ คนก็ถามต่อมาที่พี่อุ๋ยสงสัย
อันนี้เต่านะอันนี้เต่าขอดูตัวเงินตัวทองหน่อย
ตรงที่มีหนังอะเห็นไหมที่กองกันอยู่เยอะนี่เห็นไหม
คือทางเพจก็ยืนยันนะคะเพจของทางตำรวจสอบสวนกลางนะคะครับ
บอกเนื้อก็ไม่ใช่ไม่ได้ทำลูกชิ้น
หนังก็ไม่ใช่ไม่ได้ไปทำเป็นหนังปลา
แต่หนังตัวเงินตัวทองมันหนามากนะพี่อุ๋ย
เอาไปทำเป็นหนังปลากรอบได้เนี่ยนะ
เขาก็ระแวงนั่นแหละใช่ไหม สีมันเหมือนสีมันเหมือนแค่นั้นแหละ เออคนก็สงสัย
ฟังคำยืนยันอีกทีในมนต์เจ้าของบ้านที่ถูกดำเนินคดีนะคะ
คือเขาไปที่สพอูทองก็ยืนยันว่า
ตัวเงินตัวทองที่เอามาชำแหละขาย
เขาขายให้กับพ่อค้าที่รับซื้อซากสัตว์ป่าไปทำเมนูเปิบพิษดารตามร้านอาหาร
ไม่ได้ส่งขายทำลูกชิ้นจริงอยากให้มั่นใจ
ขอโทษผู้ประกอบการร้านขายลูกชิ้นในพื้นที่ด้วย
ที่กลายเป็นว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบอะค่ะ ลุงยืนยันได้ไหมครับว่าเราไม่ได้ทำเป็นลูกชิ้น ไม่มีนะครับ ไม่ได้ทำเลย อ่ามีผมขายช่างกิโลให้เขา
แล้วเขาก็จ้างคนทำไงคนที่มาซื้ออะแล้วเขาก็เอาไป มันไม่มีอะไรเครื่องจักรเครื่องกลอะไรไม่มีเลยที่บ้านผมอะ เราก็แค่รับแล้วก็
แค่นั้นเขาจ้างทำแค่นั้น
ไม่มีทางที่จะเอาเนื้อตัวเงินตัวทองไปทำเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นปลาอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะถ้าเอาไปทำจริงหมายความว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้นนะ
ไม่คุ้ม เพราะราคามันสูงกว่า ทีเนี้ยค่ะทางตำรวจบอกว่า
เนื้อตัวเงินตัวทองที่ชำแหละแล้วเนี่ยเขาไปส่งตามร้านอาหารป่าเมนูเปิบพิษดาร
ในพื้นที่ภาคตะวันออก เอาตำรวจชี้เป้าไปแบบนี้ อืม
เราไปภาคตะวันออกนิดนึงดีไหมคะพี่อุ๋ย เออ
ทีมข่าวของเราไปสำรวจร้านอาหารป่าที่ตราดค่ะในตัวเมืองตราดค่ะ
มีอยู่สักประมาณสี่ร้านนะคะมันก็ไม่ได้มีขายแกงตัวเงินตัวทองอะไรนะคะ
แม่ค้าบอกว่าไม่มีหรอกคนที่นี่เขาไม่นิยมกินกันนะ
เนื้อตัวเงินตัวทองอะส่วนใหญ่ก็เนี่ยแกงหมูปลาไก่บ้านกวาง
ถ้าเกิดเป็นอาหารป่าอะไรแบบเนี้ย คนที่ไปซื้ออาหารป่าก็บอกว่า ครับ
ร้านนี้มาซื้อประจำไม่เห็นเคยเจอเลยแกงตัวเงินตัวทองเนี่ย
ไม่เห็นมีเลยอืมถามนักวิชาการให้ด้วยค่ะอาจารย์ออสค่ะ
อาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะคะนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์บอกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะเอาเนื้อตัวเงินตัวทองไปผสม
แล้วก็ทำลูกชิ้นมันสิ้นเปลืองนะต้นทุนมันสูงนะ
เนื้อมันนิดเดียวเนื้อมันน้อยส่วนหนังตัวเงินตัวทองที่เอาไปทอดกรอบ
แล้วมันจะกลายเป็นคล้ายกับหนังปลายิ่งเป็นไปไม่ได้หนังตัวเงินตัวทองมันหนามาก
มันแข็งมากใช้ได้ในอุตสาหกรรมเครื่องหนังเท่านั้นค่ะ
ทีนี้ค่ะตัวเงินตัวทองกับตัวแลนด์ในบางพื้นที่เขาเอามาประกอบอาหาร
คำถามคือมันเหมือนหรือต่างกันยังไง ตัวเงินตัวทอง หรือตัวเงินตัวทองลายดอก
เป็นชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด หัวจะป้านกว่าชนิดอื่น
ลายเป็นดอกดวงสีเหลืองอ่อนๆดอกดอกจะใหญ่ๆนะคะกระจายทั่วตัว
ถ้าเกิดวัยละอ่อนหน่อยจะเห็นลายอะชัดมาก โตขึ้นลายจะจางแล้วก็ชอบอยู่ในน้ำ
ส่วนตะกรวดหรือที่เขาเรียกกันว่าตัวแลนนะคะสีสันลวดลายจะต่างจากตัวเงินตัวทอง
แลนด์ก็คือลำตัวจะสีน้ำตาลเหลืองหรือน้ำตาลเทาหัวจะมีสีออกเหลืองมากกว่า
มีจุดเหลืองเล็กทั่วตัว ตัวแลนเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่แห้งแล้ง
และชอบปีนต้นไม้เล่าให้ฟังว่ามันต่างกัน ค่ะ ต่างกันแบบนี้นะฮะ
ซ้ายกับขวา ใช่บางคนจะสับสนบางทีเรียกตัวเงินตัวทองว่าตะกรวด
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันมันต่างกัน คือถ้าเจอแถวน้ำก็ตัวเงินตัวทอง
ค่ะ แต่ตะกรวดเนี่ยเขาจะไม่ไม่อยู่แถวน้ำ
เขาจะอยู่พื้นที่แห้งแล้วก็ปีนต้นไม้ อืม